ในโลกโซเทียลต้องใช้คำว่าคุ้ยประวัติ
ขุดคุยทุกอย่างของคุณบอลกฤษณะ
คุณเป็นใครเคยแต่งงานเคยทำอะไรทำงานอะไรมาบ้าง

ถ้าคุณได้เจอนักข่าวแล้วคุณได้ชี้แจงในมุมของคุณ

ก็คือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเจมส์บอนด์
ลูกชายของผู้บัญชาการมณฑนฐานบกที่สามสิบแปดเนี่ย

โพสต์เฟซบุ๊คเป็นครั้งแรกก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจ
แล้วก็มีประโยคคำพูดที่น่าสนใจ
แล้วก็สะกิดใจสะท้อนสังคมด้วยนะคะ
เมื่อวานนี้เจมส์บอลหรือนายอิสราชนุวัฒน์วันคาวิสัน
อายุ ยี่สิบสาม ปี ลูกชายของพลตรีวิทยาวันคาวิสัน
ผู้บัญชาการมณฑนทหารบกที่ สามสิบแปด
โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวเป็นครั้งแรก
หลังจากที่ถูกทำร้ายร่างกายค่ะ
ก็ได้ขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้กำลังใจ
และขอให้เรื่องนี้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
พร้อมกับบอกว่า ผมอยากเห็นสังคมกลับมามองกัน
ที่คุณค่าของความเป็นมนุษย์มากกว่าวัตถุนิยม
ที่โดนระบบในทุนเข้ามาทำให้สังคมไทยเปลี่ยนไป
ไม่อยากให้มองว่าคนรวยทำอะไรก็ได้
ทุกคนมีสิทธิ์มีเสียงเท่ากันเนี่ยเป็นประโยคไฮไลท์
ประโยคเด็ดที่สะท้อนสังคมสะท้อนความรู้สึกตอนนี้

นอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมคะมีความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียล
จากแฟนเพจเฟซบุ๊คชื่อดังหลายแฟนเพจเฟซบุ๊กเลยค่ะ
ออกมาคุยประวัติของบอลกฤษณะแฟนหนุ่มของคุณอุ้มลักขณา
ทั้งประวัติเรื่องของชีวิตส่วนตัวนะทั้ง ประวัติเรื่องของการทำงานอืม
การทำธุรกิจนะไล่เรียงไปดูกันหน่อยคุณผู้ชม
พาไปดูแฟนเพจ เฟซบุ๊ก อยากดังเดี๋ยวจัดให้ วี สี่
ได้โพสต์เล่าถึงประวัติส่วนตัวของบอลกฤษณะค่ะ
บอกว่าบอลเนี่ยเป็นพ่อม่ายลูกติด ก่อนหน้านี้ทำธุรกิจปกติ
ตอนหลังเข้าไปทำธุรกิจกับคนบางกลุ่มก็เลยทำให้ฐานะดีขึ้น
แล้วก็อ้างว่าบอลและดาราสาวคุณอุ้มลักษณะเนี่ยนะคะ
ไปพบรักกันในงานวันเกิดของบอลนี่แหละที่มีคุณอุ้มไปร่วมแสดงในงาน
แล้วก็มีการแชร์ภาพในอดีตของบ่อนกฤษณะแล้วก็นำมาเปรียบเทียบกับปัจจุบัน
ให้เห็นหน้าในอดีตกับหน้าปัจจุบันเห็นความแตกต่าง นะคะ ค่ะความเปลี่ยนแปลง
แต่ละชื่อนี่นะ ยอมใจการตั้งชื่อเพจเขาจริงฟังแล้วกลัว
เขาก็เปิดเผยบอกว่าคือก่อนหน้านี้เนี่ย
บอลกฤษณะเพิ่งจะเริ่มทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ได้ไม่กี่ปี
จากการสนับสนุนของคนคนหนึ่ง
คือเหมือนกับว่าให้นำห้องพักที่เป็นลักษณะรายเดือน
ที่เคยบอกไปก่อนหน้านี้ มาเปลี่ยน อ่า ใช่ไหม
มาเปลี่ยนให้เป็นรายวันเป็นลักษณะของโรงแรม
ซึ่งเขาไม่ได้ขออนุญาตด้วยนะเหมือนกับว่าเออมันผิดกฎหมาย
ต่อมามีคนมาขอเช่าที่ดินเปิดเป็นตลาดนัด
พอกระแสตอบรับดีโครงการเป็นที่รู้จัก
บอลกฤษณะก็เข้ามาคุมธุรกิจเอง
แต่การทำธุรกิจนี้เนี่ยเพจนี้เขาอ้างว่ามันมีปัญหา
มันเกิดการฟ้องร้องกันกับบรรดาพ่อค้าแม่ค้าเป็นคดีความกันอยู่ด้วย
หลังจากเกิดเหตุกาดรุมทำร้ายเจมส์บอลลูกในพลเนี่ย
เจ้าของร้านแถวนั้นก็ปิดปากเงียบ
ไม่มีใครกล้าออกมาให้ข้อมูลอะไรเลย
ซึ่งเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรต้องติดตามตอนต่อไปค่ะ

คือมันเนี่ยมันข้อมูลที่ถูกขุดคุยมา

แต่ถ้าเป็นข้อมูลแบบนี้เนี่ยมันต้องมีการขยายผล

นี้เนี่ยมันกลายเป็นเรื่องระดับชาติไปเลยหรือเปล่า

รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
และเรื่องนี้ถึงหูนายกลุงตู่แล้วนะจ๊ะ